วันนี้ยิ้มต่อกันได้เป็นวันที่สามแล้วนะคะ
เพราะเมื่อวานนี้โคศกสบคแถลง
ไม่มีผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด

ส่วนตัวเลขผู้ป่วยเพิ่มเติมเพิ่มมาเพียง ยี่สิบเจ็ด คนเท่านั้นนะคะ
มาดูสรุปยอดตัวเลขผู้ป่วยสะสมของประเทศไทยเมื่อวานนี้
หยุดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ราย
แล้วก็สามารถรักษาตัวหายกลับบ้านแล้วนะคะ
อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ราย
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะคุณผู้ชม

เพราะฉะนั้นตัวเลขเบ็ดเสร็จนี่ค่ะ
เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ราย
ตัวเลขนี้เราได้เห็นภาพนี้สามวันติดแล้วนะคะ

และสต๊อปอยู่ที่นี่ตลอดไปนะคะ
รายนี่คือยอดผู้เสียชีวิตสะสมนะคะ

ที่น่าสนใจสำหรับคุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่า
ถ้าเกิดว่าไปดูกลุ่มต่างตามจังหวัดเนี่ยนะคะ

แบ่งเป็นสามกลุ่มพบว่ามีสามสิบห้าจังหวัด
ที่ไม่มีรายงานผู้ป่วยรายใหม่ในช่วง สิบสี่ วันขึ้นไป

แต่ก็ขอเตือนแหละยังไงก็ต้องขอเตือน
ขอเตือนประชาชนตามตลาดนัดบอกว่าก็ต้องคุมกันให้ดีนะคะ
เช่นนั้นแล้วการติดเชื้อแบบกลุ่มก้อนก็อาจจะกลับมาได้

ก็สนามมวยลุมพินีสถานบันเทิงย่างทองหล่อนะคะ
ทีนี้กระทรวงการต่างประเทศก็รายงานเช่นเดียวกันนะคะ
บอกว่ามีคนไทยในต่างประเทศลงทะเบียนขอเดินทางกลับเข้าไทย
หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายนแล้วจำนวน แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รายด้วยกันนะคะ
ในจำนวนนี้มาจากสหรัฐอเมริกามากที่สุดเกือบ สองพัน คน
ซึ่งผู้ที่จะเดินทางเข้ามาไทยต้องมีเอกสารครบถ้วนตามเดิมนะคะ
คือ หนึ่ง ใบรับรองแพทย์ว่าเหมาะสมต่อการเดินทาง
เอกสารรับรองจากสถานทูตในประเทศต้นทาง
ส่วนคนไทยในประเทศเพื่อนบ้านที่มีปัญหาในการขอใบรับรองแพทย์นั้น
กระทรวงการต่างประเทศจะประสานหาแพทย์ดูแลต่อไปนะคะ
ใจเย็นนะคะได้กลับบ้านกันทุกคนนะคะ
สำหรับสถานที่กักตัวโดยรัฐ สิบสี่ วัน
เรื่องนี้กระทรวงมหาดไทยเป็นเจ้าภาพค่ะ
จัดหาพื้นที่รองรับคนไทยรวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเก้าสิบหก แห่งทั่วประเทศ
สามารถรองรับคนได้ สองหมื่นเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คน
ตอนนี้เข้าพักไปแล้วค่ะ สองพันสามร้อยสามสิบเก้า คน
เพราะฉะนั้นยังมีที่ว่างส่วนต่างให้สามารถที่จะเข้าไปกักตัวได้นะคะ